ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้การบินไทยเองก็เตรียมจะปลดระวางเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ด้วยอีกประมาณสัก ยี่สิบ ลำด้วยกันนะครับ
ก็มีเหตุผลเบื้องต้นก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ระยะทางในการบินความคุ้มค่าเรื่องของน้ำมันต่างๆแล้วเนี่ย
เมินดูแล้วอาจจะไม่คุ้มค่าเมื่อต้องจ่ายเงินซื้อมาหลายลำด้วยกัน
แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ดังนั้นณขณะนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูครับว่าคุณผู้ชมครับ
การบินไทยเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่นโยบายการเปิดเส้นทางการบินตรงจากกรุงเทพ
โดยมีการใช้เครื่องบินพิสัยไกลคือไม่ต้องแวะเติมน้ำมันเลย
แล้วก็ สามสี่ศูนย์ หกร้อย มีอยู่ หก ลำด้วยกันนะครับ
ซึ่งนำมาใช้โดยเริ่มใช้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน
แล้วก็ใช้เรื่อยมายาวจนถึง หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพัน
รวมทั้งสิ้นแล้ว สามสิบแปด เดือนด้วยกัน แล้วก็ต้องยุติการใช้
เนื่องจากว่าประเมินดูแล้วไม่คุ้มค่าครับ
ขาดทุนตัวเลขประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านบาท
หนึ่งคือความคุ้มค่าไม่เป็นไปตามที่คาดการเอาไว้

ในช่วงระยะเวลาแบบนี้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวบวกขึ้นไปถึง ห้า เท่าด้วยกัน
ทำให้ก็มีต้นทุนที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ
เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ
โดยอดีตผู้บริหารระดับสูงการบินไทยบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ฝ่ายบริหารระดับผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทย
ต้องลาออกไปถึง สอง คน เพราะถูกบังคับให้ทำการศึกษาการจัดซื้อฝูงบินดังกล่าวให้ออกมาในเชิงบวกครับ

พอดีก็มีการซื้อเครื่องบิน แบบ สามสี่ศูนย์ แบบขีดห้าร้อย กับขีดหกร้อย
ก็มีการศึกษาแล้วก็ผมเคยจำได้ว่ามีผู้บริการใหญ่ฝ่ายการบินไทยสองคน
เรียกว่าลาออกเพราะเขาบอกว่าโดนบีบบังคับให้ทำการศึกษานี้ให้ผลให้ผลออกมาในทางบวก

เขาบอกผมอยู่ต่อไปผมก็จะมีปัญหาเขาเลยลาออก
ก็สภาพัฒน์ก็เคยเขียนจดหมายมาบอกว่า ไม่ให้ซื้อให้ไปศึกษาใหม่
เขาก็เอาอำนาจการเมืองมาซื้อจนได้
พอซื้อมาแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นเป็นระบินสามสี่ศูนย์ ห้าร้อยกับหกร้อย
เป็นเรือบินที่ ยี่ห้อเดียวที่มีเครื่องยนต์ แบบโรลส์รอยซ์เท่านั้น
นอกจากนี้นะครับอดีตรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายคุณภาพและความปลอดภัยการบินไทย
ตั้งข้อสังเกตถึงฝูงบินดังกล่าวที่จัดซื้อเครื่องยนต์สำรองเพิ่มเข้ามาในล็อตเดียวกันอีก เจ็ด เครื่องด้วยนะครับ
เราไปฟังข้อสังเกตนี้กันครับ เครื่องแปรพัดมาเจ็ดเครื่อง นะคือธรรมดาก็พูดถึงว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเครื่องยนต์ที่มีอยู่แต่ว่าเครื่องยนต์ที่บินและบินที่บินขึ้นลงบ่อยๆโอกาสเสียมากขึ้นแต่ละบินที่บินระยะไกลเนี่ยโอกาสที่เข้าเข้าเข้าไปซ่อมนานเหลือเกินซื้อมาสองเครื่องก่อนก็พอแล้ว สามเครื่องแล้วตัดที่หลังสี่เครื่องที่นี่ซื้อเจ็ดเครื่องเลยโอเคนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยชี้แจงว่าการเลือกใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ไม่ส่งผลกระทบกับต้นทุนค่าใช้จ่าย
แต่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการตัดสินใจเลือกเครื่องยนต์ในช่วงเวลานั้นๆ พร้อมยืนยันว่าจะเดินหน้าลดประเภทแบบเครื่องบินและก็แบบเครื่องยนต์ให้เหลือน้อยที่สุดตามแผนปฏิรูปการบินไทยครับ
ถึงตอนนี้ในแผนปฏิรูปนี้เราก็ดำเนินการกันอย่างเต็มที่ที่ที่รถประเภท เครื่องบินแบบเครื่องบินนะและเครื่องอย่างเช่น สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย ก็จอดอยู่เฉยๆ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ก็จอดอยู่เฉยๆ
ตองเจ็ดสองร้อยก็จะไปแล้วตองเจ็ดสามร้อยก็จะไปแล้ว พวกนี้ก็คือต้องลด ตามนโยบายคือมันต้องลด มีเยอะมีประโยชน์ครับ มีเยอะมี ต้นทุน